ไปดูเหตุการณ์นี้ที่ฉะเชิงเทราคุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นไว้ผู้ชายคนนี้ไปจีบผู้หญิงค่ะแต่ว่าผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วยเพราะ ว่ามีสามีแล้วมีลูกแล้วด้วยนะคะก็ไม่พอใจเขาค่ะไปทำร้ายเขาจนบาดเจ็บ ฮะอืม ครับ
ผู้หญิงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พ่อสามีกับเพื่อนพ่อสามีฟังปรากฏเพื่อนพ่อสามีไม่พอใจนะคะ
ตามไปชกผู้ชายคนนี้แต่ว่าถูกต่อยกลับมาค่ะโดนรุมกลับมาค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูสภาพบาดแผลบนใบหน้าของนายบัญชาอุดมนานะคะอายุห้าสิบเอ็ดปี
โอ้โหน่วมเลยจริงค่ะถูกรุมทำร้ายมีรอยเขียวช้ำตาข้างซ้ายเนี่ยปิดเลยนะคะ
แล้วก็มีแผลแตกที่มุมปากซ้ายส่วนผู้หญิงคนนี้ก็คือผู้หญิงคนที่ผู้ชายคนนี้ไปจีบนี่แหละค่ะ
บัญชาเล่าบอกว่าวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยก็นั่งกินเหล้า
อยู่ที่ห้องเช่าเพื่อนนะคะอยู่ที่ซอยประชาสรรค์อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ไปชกต่อยกับนายไพรวันสิงห์มณีหรือว่านายบลูเพราะว่านายบลูเนี่ยไปทำร้ายร่างกายลูกสะใภ้ของเพื่อน
แต่ว่าเขาถูกในบลูกับเพื่อนเนี่ยรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ผู้สื่อข่าววันนี้ก็เลยไปพบกับนางสาวธารารัฐหรือว่าคุณตายอายุยี่สิบสามปีค่ะ
หญิงสาวที่ถูกทำร้ายเธอบอกวันนั้นเนี่ยทะเลาะกับแฟน
เธอก็เลยเดินออกจากห้องไปนะคะแฟนหนุ่มก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามง้อ
เธอก็วิ่งหนีนะคะปรากฏว่าในบลูเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
แล้วมาจับมือเธอบอกว่าประมาณว่าพี่เป็นห่วงนะ
แต่เธอก็ตอบกลับไปบอกว่าอย่ามายุ่งเท่านั้นแหละค่ะ
บลูเนี่ยผลักเธอล้มลงแล้วกระทืบซ้ำหลายครั้งจนได้รับบาดเจ็บ
บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามาตามจีบแต่ว่าเธอไม่สนใจค่ะ หนูก็มีแฟนอยู่แล้วไงหนูก็ไม่ได้อะไรกับเขาหนูก็บอกแล้วพี่ไม่ชอบเออหนูมีแฟนแล้วมีลูกแล้วลูกก็สองคนแล้วเขาบอกพี่เลี้ยงได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จ้างวันละวันละห้าร้อยให้นอนอยู่ห้องเฉยๆเลยหนูก็บอกโอ้โหพี่อย่ามาทำ
หนูไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่นะตอน หนูมาเจอเขาตอนอยู่กับพ่อแฟนหนูอะ หลังจากถูกทำร้ายนะคะนางเสาต่ายก็กลับไปที่ห้องพักกับแฟนค่ะ
แล้วเล่าเรื่องให้พ่อสามีกับนายบัญชาฟัง

บัญชาก็ไม่พอใจบุกไปที่ห้องในบลู
ต่อยในบลูไปครั้งหนึ่งนะคะเจอสวนกลับ
แล้วในบลูก็ตามพักพวกคือในแซมเนี่ย
รุมทำร้ายถึงขั้นสลบไปเลยค่ะ
บลูหลังจากนั้นโทรไปแจ้งกู้ภัย
บอกว่านายบัญชาเนี่ยลื่นล้มหัวฟาดพื้นจนสลบนะคะ
หลังจากนั้นในบลูกับนายแซมก็เก็บของหลบหนีไปค่ะ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยนางสาวตายไปแจ้งตำรวจ
เพื่อให้ติดตามตัวในบูกับนายแซม
ที่ร่วมกันก่อเหตุทำร้ายเธอและนายบัญชา
ให้มาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ